คุณพระ เซอร์ไพรส์มากนะคะสำหรับเรื่องราวการจะประกาศแต่งงาน เซอร์ไพรส์
เขาจะแต่งกันอยู่เดือนมกราคมอยู่แล้วนะคะ
จะแต่งงานกับไฮโซสาวชื่อว่าคุณจ๋า
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะจริงแล้วพี่อันเนี่ยใช่ใช่ไหม
แล้วตกลงใช่ใช่ไหมเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
คือฮาตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันแล้ว หลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าพี่อั๋นมีแฟนเป็นผู้หญิงถูกต้อง
หลายคนเดากันไปต่างนานาว่าแต่งงานบางหน้าหรือยังไง
แล้วฝ่ายหญิงรู้หรือเปล่าว่าฝ่ายชายเป็นอะไร
อันนี้คือเป็นข้อสังเกตที่ชาวเน็ตตั้งวิพากษ์วิจารณ์กันไปเองต่างๆ
ทำไมถึงแต่งสายฟ้าแลบขึ้นมา
แต่ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาคบกันมานานกว่าเก้าปีค่ะ
ส่วนที่หลายคนมองว่าแต่งเพื่อกลบข่าวเป็นเกย์
ย้ำเลยนะคะว่าไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้
ขอแค่ฝ่ายหญิงเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวเขาก็พอ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่อันกันดีกว่าค่ะ
ถ้าคนใกล้ตัวก็จะรู้ตั้งนานแล้วค่ะว่าก็คบกันอยู่
หากว่าเข้าไปดูในไอจีพี่ก็ลงรูปนะ
ลงรูปคู่ลงรูปอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ฮะ
แต่ว่าคนอาจจะเลือกว่าคิดว่าเป็นเพื่อนสาวมากกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ขนาดบางทีเราไปทานข้าวกันสองคนบอกว่าไหนแฟนล่ะ
บอกว่านี่ไงแฟนเขาก็บอกไม่เชื่อ
คือมันเป็นความฝังใจไปแล้วอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเหมือนสังคมมองว่าอะไร

พี่ชอตบอกให้ไว้หนวด ก็มันเขาก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้กลับใจเป็นเกย์คิงแล้วเว้ย
ผมคิดว่าการแต่งงานคือการให้เกียรติครอบครัว
อันคิดว่านะฮะอันนี้ก็เป็นการให้เกียรติครอบครัว
คือเราคิดว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขมากขึ้น

สิบหก มกราก็จะมีพิธีไทยตอนเช้าปกติ
แล้วก็ตอนเย็นก็เป็นงานเลี้ยง

เจ้าสาวเองยังเคยคิดเลยว่าใช่ใช่ไหม
เธอเองเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในนิตยสารเล่มหนึ่ง
ว่าตอนแรกที่รู้จักกับคุณอันภูวนาศเนี่ย

แต่เธอบอกว่าคบไปคบมาเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
เธอรู้อยู่แก่ใจเชื่อมั่นในความ
จริงแล้วความรักก็เป็นเรื่องคนสองคนนะ
ถ้าเราเชื่อใจซึ่งกันและกันเราฝ่าฟันอุปสรรคต่างมาได้ด้วยกันนี่แหละ
สรุปของความรักก็คือเราจะประสบความสำเร็จนั่นเอง ใช่